กลับไปดูท่าทีของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
วันนี้ก็มีการประชุมคอรมอลนัดพิเศษนะคะ
หลังจากที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
ซึ่งการประกาศสามารถประกาศไปก่อนได้
แต่ท้ายที่สุดแล้วตามหลักเกณฑ์ตามกฎข้อกฎหมายเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีต้องมาแจ้งให้ที่ประชุมคอรมอลรับทราบภายในสามวัน

ออกมาแถลงข่าวแบบ นี้ ตั้ง แผงฮะตั้งแผง
ใช่ตอบคำถามนักข่าวหลายคำถามเลย
ประเด็นสำคัญคือหนึ่งนายกรัฐมนตรีจะลาออกไหม

แล้วจะมีการประกาศเคอร์ฟิลล์ไหมนายกบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
คุณผู้ชมอยากดูบรรยากาศไหมคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็มีการออกมาแสดงความเป็นห่วงโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาผู้บริสุทธิ์
ขอให้นึกถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศเพราะเจ้าหน้าที่จะได้ไปรักษาความสงบเรียบร้อย
ดูแลทรัพย์สินของประชาชนคือจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาดูแลม็อบเนี่ยนะคะ
อย่าให้เกิดผลกระทบซึ่งกันและกันเพราะไม่อยากให้ใครต้องถูกดำเนินคดีทั้งสิ้น
ในช่วงแรกของการมาตั้งแผงแถลงข่าวเนี่ยนะฮะก็นายกรัฐมนตรีก็ยังอยู่ในอารมณ์ที่
ครุกุล ยังไม่ ยังไม่ครุใช่ ไหมคะ ไม่ไม่ ตอนแรกยังใจเย็นอยู่นะครับแล้วก็แถลงแถลงไปเรื่องของการใช้ข้อกฎหมายและบอกครม เนี่ย อ่า
ก็เห็นชอบเรื่องการใช้ข้อกฎหมายพิเศษนี้นะครับแถลงไปมาถามสื่อว่าถามอะไรไหม
เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละนะคะ สื่อก็ถามถามนายกรัฐมนตรีว่าท่านนายกจะทำอย่างไร
เพราะแนวโน้มของกลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะชุมนุมยืดเยื้อยาวนาน ใช่
นายกรัฐมนตรีตอบคำถามนี้ว่าอย่างไรนะฮะ เคยฟังพระสวดไหมเธอเคยเข้าวัดไหม ไม่ค่อยเหรอเออ
ค่อยเข้าวัดมันถึงเป็นอย่างนี้ไง ไปฟังพระสวดที่สวดพระอภิธรรมบทอะ พระอภิธรรมอะ มีอยู่สี่สี่จบอะไปฟังเด็เนี่ยงานมันเกิดวัน ของท่านก็มี

ผมให้โหสิทุกคนนะผมไม่ให้ร้ายกับใคร
เพราะสิ่งที่เราให้ร้ายกับคนมันจะกลับมาที่ตัวเอง
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะฮะว่าเอ๊ะทำไมอยู่นายกรัฐมนตรี
พูดถึงเรื่องของสวดเรื่องของแผ่เมตตาแบบนี้
เพราะว่านักข่าวก็ไล่เลียงถามคำถามไปเรื่อยนะฮะ
จนมาถึงคำถามที่บอกว่าท่านยังมั่นใจไหม
ว่าท่านจะทำให้บ้านเมืองสามารถสงบสุขได้
นายกรัฐมนตรีตอบก็เพราะใครล่ะ
แล้วก็นักข่าวก็ถามต่อแล้วท่านจะทำยังไง
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก็พวกคุณชอบถามอะไรแบบนี้
คิดอะไรแต่แบบนี้เคยสวดมนต์บ้างไหม
นักข่าวก็เลยถามกลับไปว่าสวดมนต์กับแผ่เมตตา
อะไรสำคัญกว่ากันอะไรควรทำกว่ากันนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าผมก็ทำทุกอย่างแหละ
โหสิไม่ให้ร้ายกับใครอย่าประมาทในชีวิต

ว่าขอให้เราอย่าประมาทพร้อมตายในทุกโอกาส
จากนี้นักข่าวก็ถามอีกหลายคำถาม
ขออนุญาตเอาบางคำถามที่นักข่าวถามให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
ก็ถามบอกว่าท่านท่านจะลาออกไหม
นี่คือหนึ่งในสามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
นายกรัฐมนตรีตอบสั้นบอกเหรอ
ไม่ออกหรอก ไม่ออกสรุปคือไม่ออกนะคะ

นายกรัฐมนตรีบอกว่าฮ่องกงเหรอ
นี่แหละก็เห็นไหมเขาก็เสียหายเศรษฐกิจ

แล้วก็ที่นั่งกันอยู่ที่ฟังกันอยู่คนไทยไหมล่ะ
ประเทศไทยเป็นของท่านไหมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะฮะ
แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติ

ถามว่าจะมีประกาศเคอร์ฟิลล์ด้วยหรือเปล่า
นายกตอบแบบนี้มันก็มีกำหนดอยู่ในนั้นแหละ

ใช่เพราะว่าพรกรฉุกเฉินร้ายแรง
ข้อกำหนดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสิบข้อที่นายกสามารถที่จะ
บังคับใช้ได้เลยหนึ่งในนั้นก็คือการประกาศใช้เคอร์ฟิลล
ใช่นายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้ามันลุกลามบานปลาย

เรื่องของกฎอายการศึกล่ะนายกบอกก็ยังไปไม่ถึงเหมือนกัน
เรื่องของปฏิวัติรัฐประหารล่ะนายกขึ้นเลย
พวกเธอถามอะไรแบบนี้นะฮะพูดกันซ้ำซากใครจะทำ
นักข่าวถามต่อท่านและเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ

รัฐบาลแห่งชาติเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาปฏิเสธไม่เอาด้วยนะคะ
นี่เป็นทั้งหมดในการแถลงข่าวของนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็ของคอรมอนะฮะสิบเจ็ดนาทีที่นายกมาอยู่หน้าใหม่
แล้วก็ตั้งแผงในการแถลงข่าวโดยมีรองนายกพลเอกประวิทย์อยู่ข้างหลังด้วย
ใช่สาระสำคัญอย่างที่คุณสืบสกุลสรุปไปนะคะ
ทีนี้พาไปดูบรรยากาศที่บริเวณแยกราชประสงค์

โดยรวมแล้วสถานการณ์อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
หลังจากที่ช่วงดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็มีการรวมกำลังในการเคลียร์พื้นที่
หลังจากที่การประกาศยุติชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุม
สักประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
เช้าวันนี้การจราจรเราไปสังเกตการณ์นะคะ
บริเวณถนนราชดำริถนนพระรามที่หนึ่งถนนเพลินจิต
เปิดให้สัญจรไปมาตามปกติได้ค่ะ
กลับมาให้บริการตามปกติแล้ว
หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้หันกล้องไปทางอื่น
เช้าวันนี้กล้องตัวดังกล่าวกลับมาทิศทางเดิมแล้วค่ะ เออครับ
เช่นเดียวกับห้างสรรพสินค้าโดยรอบนะคะ
เริ่มมีประชาชนเดินทางมาใช้บริการ
หลังจากที่ก็มีการเปิดให้บริการตามปกติตามเวลาเดิมของเขานะ
รวมถึงสารพระพรหมตรงจุดนี้ก็มีคนมากราบไหว้ตามปกติค่ะ
อย่างไรก็ตามจากการสังเกตของทีมข่าวเบื้องต้น
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีมวลชนมานะคะ
มีเพียงสื่อมวลชนกันเองที่มารอทำข่าวตั้งแต่ช่วงเช้าเท่านั้นค่ะ
ทีนี้เรื่องของเศรษฐกิจตรงจุดนี้ต้องยอมรับนะครับ
เป็นย่านเศรษฐกิจเราก็มีโอกาสไปพูดคุยกับสมาคมผู้ประกอบการวิสาหกิจ
ย่านราชประสงค์ค่ะก็มีการเปิดเผยถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยย่านราชประสงค์นะคะ
โดยบอกว่าทางสมาคมมีการประสานงานด้านข้อมูลความเคลื่อนไหว
และมีความร่วมมือระหว่างสมาชิกสมาคมทั้งศูนย์การค้า โรงแรมภายในย่านใกล้ชิดเพื่อดูแลพื้นที่สาธารณะ
จะร่วมกันเฝ้าระวังแล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ระวังพื้นที่ความปลอดภัยในพื้นที่ของตนเอง
พื้นที่สาธารณะเพื่อป้องกันการก่อเหตุหรืออันตรายจากผู้ไม่หวังดีหรือการปะทะกันอาจจะเกิดขึ้นได้
ถ้าเกิดว่ามีการรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมเยอะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มากดดันหรือว่ามาควบคุมฝูงชนเนี่ยนะคะ